เหตุการณ์เจ้าตัวคนขับรถยังงงอยู่นะว่ามันเกิดได้ยังไง
นครพนมคุณผู้ชมขับรถไปอยู่ฮะหลับใน
แล้วก็ไปชนกับราวกั้นถนน
ราวกั้นมันเสียบจากห้องเครื่องทะลุผ่านห้องโดยสารไปถึงกระบะ
แต่ว่าคนขับยืนงงว่ามันเกิดได้ยังไง

ถูกต้องอะไปดูเหตุการณ์นี้เลยครับ นี่คุณผู้ชมดูสิฮะเสียบแบบนี้เลยนะครับ อืม
ข้างหน้าผ่านห้องเครื่องทะลุห้องโดยสารไปไปถึงกระบะข้างหลัง

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณโค้งบ้านห้อม
นารากู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้ ดูจากภาพก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะไปพบรถคันที่ก่อเหตุเกิดเหตุรถชนเนี่ย
อยู่ในสภาพแห่โค้งไปชนกับราวเหล็กกั้นถนน
ทะลุจากหน้ารถผ่านห้องเครื่องฝั่งซ้าย
ไปยังห้องโดยสารถึงกระบะหลัง

และคงคิดว่าไม่น่าจะรอด
ถ้ามีคนนั่งอยู่ฝั่งนี้ไม่น่ารอด

ส่วนคนขับต้องบอกแบบนี้นี่
รอดปฏิหารปลอดภัยไม่ได้บาดเจ็บอะไร
แต่ยืนงงตกใจสภาพรถของตัวเองว่า

งอยภูทรเป็นชาวบ้านนาหัวบ่อ
ของตำบลอาจสามารถอาชีพก็รับเหมาก่อสร้าง

เพื่อประสานแขวงทางหลวงไปตรวจสอบความเสียหาย
ที่เกิดเหตุกับทรัพย์สินของราชการ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วยนะครับ

่งหน้ากลับบ้านพอถึงจุดเกิดเหตุ
รู้สึกวูบง่วง
ไปฟังเสียงของคนขับรถลายนี้กันหน่อยครับ

ก็เจอเสาครับ

ด้านเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนผู้ที่ขับขี่รถยนต์
ระมัดระวังอาจจะมีอาการเมาสุรา
หรือว่าง่วงหลับในพักผ่อนไม่เพียงพอ

เป็นการสูญเสียมากกว่าปีก่อน